ไม่เคยมีบัตรประจำตัวประชาชนเลยนะ

ทีนี้เธอกับแม่ก็แยกย้ายกันไป

จนวันหนึ่งเธออยากจะมีบัตรประจำตัวประชาชน

คุณผู้ชมว่าตอนจบเรื่องนี้เป็นอย่างไร

คนนี้แหละที่บอกว่าไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน
ก็เดินทางไปที่ที่ว่าการอำเภอลำปลายมาศ

แจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าเธอเองไม่เคยมีบัตรเลยนะ
เนื่องจากว่าแม่ไม่ได้แจ้งเกิดตั้งแต่แรก

เกิดที่บ้านสี่เหลี่ยมใหญ่อำเภอลำปลายมาศ ค่ะ

จากนั้นเนี่ยแม่ก็พาคุณต้อย

อยู่ที่อำเภอหัวหินก่อนประจวบคิริคัน

ป้าต้อยตอนนั้นอายุได้สิบสามปีปุ๊บก็ ไปมีครอบครัว
ระหกระเหินสุดท้ายไปอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี
แล้วก็ป้าต้อยเนี่ยตอนนั้นมีลูกกับสามีสามคน
หมายถึงมีลูกสามคนกับสามีนะไม่ใช่สามีสามคน
มีลูกสามคนแต่ว่าลูกป้าต้อยทุกคนเนี่ย
มีบัตรประจำตัวประชาชนทั้งหมดเลย อืม
ต้อยคนเดียวเนี่ยไม่มีเลยไม่ได้รับสิทธิ์อะไรที่พึงจะได้จากทางราชการ
เจ้าหน้าที่ก็เลยสืบค้นข้อมูลนานกว่าสามสัปดาห์
เพื่อยืนยันตัวบุคคลจนพบว่าอ้าวแม่ป้าต้อยยังมีชีวิตอยู่
คือยายแหล่ปัจจุบันอายุ แปดสิบเจ็ด ปีครับอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์นั่นแหละ ค่ะ
ซึ่งการที่จะทำบัตรประจำตัวประชาชนให้กับป้าต้อยได้
ถ้าตรงกันถึงจะสามารถทำบัตรประจำตัวประชาชนได้
เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งเงื่อนไขนี้ให้กับป้าต้อยทราบครับ
ต้อยพอรู้ว่าอ้าวแม่ฉันยังมีชีวิตอยู่

เพราะจากกันไปตั้งแต่ป้าต้อยตอนนั้นอายุสิบสามปี
ตอนได้วีดีโอคอลคุยกันครับ
ต้อยบอกโอ้โหคิดถึงแม่เสมอเลยนะ
แต่ไม่รู้จะไปตามหาแม่จากที่ไหน
จริงคิดว่าแม่อาจจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็ได้นะเนี่ย

ป้าต้อยอยากตอบแทนบุญคุณแม่อยากจะเดินทางไปหาแม่ใจจะขาดเลยนะ
ติดเรื่องเงินไม่มีเงินค่ารถนะครับ
ต้อยก็บอกอยากกอดอยากคุยกับแม่เหมือนครั้งที่ยังเป็นเด็กเลย

แล้วก็อยากรู้ว่าแม่แหล่ของป้าต้อยเนี่ย
จะยังจำหน้าลูกได้หรือเปล่าครับ
นักข่าวเลยที่อยู่ที่หัวหินนะประจำอยู่ที่นั่น
ไปที่บ้านยายแหล่แม่ของป้าต้อยนี่แหละยายแหล่ก็อยู่กับ

ไฟฟ้าใช้ยังไม่มีเลยเนี่ยคุณผู้ชม

ให้คุยกันให้ยายแหล่คุยกับป้าต้อย ค่ะ
ก็ แม่ ลูกได้ คุยกันละนี่จังหวะนี้คุณผู้ชมฮะนี่ ๆ ไง ตอน วิดีโอคอลโอ้โ ฮ
ทันทีที่ได้เห็นหน้ายายแหล่ป้าต้อยเป็นอย่างไร

เห็นไหมร้องไห้น่ะ นั่น ใช่ไหมครับ อืม ไม่ไม่ค่อย
ได้ยิน นี่ลูกต้อยนะแม่ แม่จำได้หรือเปล่า จะไปถึงวันจันทร์ถึงวันจันทร์ ลูกจะไปถึงวันจันทร์แม่ทำไมลูกจะจำแม่ไม่ได้ แม่จำแม่ แม่จำลูกได้หรือเปล่า จ้อย อืม จะมาเปล่า อืม อืม ใช่ใช่

คุณแม่แหล่ได้ชัดเจนนะ

บอกว่าเดี๋ยวจะไปหามาหาที่ประจวบคิริขันเนี่ย
ส่วนคุณสมพรอย่างที่บอกคือเป็นลูกคนเล็กของคุณแม่แหล่
แล้วก็เป็นน้องชายของป้าต้อยด้วย

ดีใจจะได้เจอพี่สาวอีกครั้งจะได้เจอ พี่ต้อย อา

ตัวคุณสมพรเองก็เชื่อว่าแม่เนี่ยแม่แหล่เนี่ยดีใจสุดเลย

นับวันรอเมื่อไหร่จะวันจันทร์นะเมื่อไหร่จะวัน จันทร์นะอืม
ไม่แหละไม่ต้องรอนานพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้วันจันทร์แล้ว

ทำให้แม่ลูกที่ไม่ได้เจอกันสี่สิบเจ็ดปีได้มาเจอ